เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งเรื่องราว

เพราะว่าตอนนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วก็คณะศิษยานุสิตของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

ก็ได้นำสังขารของหลวงพ่อคูณ
ออกจากอ่างดองเพื่อเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาคณะแพทย์แล้วนะครับ
โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
เจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์และศิษยานุสิษย
ของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมา
ร่วมกันทำพิธีทักษินานุปทานเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนนำสังขารของหลวงพ่อคูณออกจากอ่างดอง
หลังครบหนึ่งปีการดองร่างนะครับ
โดยในแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกว่า
เบื้องต้นจะให้สังขารของหลวงพ่อคูณเป็นครูใหญ่สาธิต
นักศึกษาเข้าศึกษาตลอดระยะเวลา สอง ปี
โดยสังขารหลวงพ่อคูณจะทำเครื่องหมายบนร่างเท่านั้น
จะไม่ให้นักศึกษาได้ผ่าตัดร่างแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับสังขารหลวงพ่อคูณจะนำไว้ที่ชั้น เจ็ด

และเตียงที่ใช้เก็บสังขารจะทำจากอลูมิเนียมอย่างดี
มีชื่อของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอยู่ด้านข้าง

เพื่อไม่ให้ใครมาเปิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
โดยผู้ที่จะเปิดได้นะครับ
ก็จะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชา
กายวิภาคศาสตร์จำนวน สาม ท่านเท่านั้น
พร้อมทั้งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้องอีกด้วยนะครับ
คาดว่าจะเริ่มให้นักศึกษาเข้าศึกษาสังขารหลวงพ่อคูณได้
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ